อีกหนึ่งรายการที่เราจะถ่ายทอดสดนะครับ
ชมกันได้หลายคนได้ชมกันแล้ว
โดยเฉพาะสนามเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่ประเทศสิงคโปร์

ก็คือฝ่ายจัดการแข่งขันอยู่ที่นั่นเป็นหลักนะครับ
แล้วก็มีคนไทยนั้นเป็นหุ้นส่วนใหญ่
ดังนั้นเนี่ย ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้นะครับ

พิชชี่วรทรสมกิจรุ่งโรจน์นะครับ
ที่มีโอกาสดีไปถึงประเทศสิงคโปร์ครับ
ศึกวันแชมเปี้ยนชิพสนามที่ หก ที่ประเทศสิงคโปร์
จัดการแข่งขันอย่างยิ่งใหญ่
ตั้งแต่พรมแดงให้เหล่าเซเรบิตี้
และแฟนกีฬาเดินเฉิดฉายก่อนเข้าสนาม

เพลงมันระหว่างการแข่งขัน
ที่ขึ้นมาขั้นระหว่างการแข่งขันของยก
และก็สามารถตรึงสายตาคนดูได้ทั้งสนามด้วย
แหม่ทั้งสวยทั้งเฟิร์ม
ซึ่งก็ได้รับความสนใจจากแฟนกีฬาชาวสิงคโปร์จำนวนมาก
เข้ามาชมความมันของการต่อสู้กันเต็มความจุของสนาม
แล้วก็ส่งเสียงเชียร์เฮกันเต็มที่เลย
แล้วก็หวังว่าในอนาคตจะได้รับความนิยมในไทยด้วยเช่นกัน
กระแสค่อนข้างดีครับค่อนข้างดีมาก
อเมริกาเนี่ยเป็นอันดับสี่แล้ว

ขั้นแรกก็คือว่า จัดรถจัดรถเต็มเลยอะ

ผมมองไว้ประมาณสองปี

แต่เราต้องสม่ำเสมอเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเรา
การแข่งขันทั่วไปจะสู้กันสามยก

ยกเว้นคู่ชิงแชมป์โลกจะสู้กัน ห้า ยก
ส่วนการตัดสินแพ้ชนะมีอยู่ สาม แบบด้วยกันคือ
นักสู้ยอมแพ้ด้วยตัวเองด้วยการเอามือตบพื้นสนามสามครั้ง
หรือว่าโดนคู่ต่อสู้ล็อกจนขยับตัวไม่ได้แล้ว
และให้กรรมการให้คะแนนเมื่อสู้กันครบยก
ชิงไหวชิงพริบกันตลอดเวลานะคะ
ที่สำคัญการจัดการแข่งขันแสงสีเสียงอลังการงานสร้างมากค่ะ
ทั้งหมดนี้นะคะจะถูกนำไปเนรมิต
จัดการแข่งขันกันที่ประเทศไทยในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้
แชมป์โลกคนแรกของประเทศไทยด้วยค่ะ
นั่นก็คือเดชดำรงสออำนวยศรีโชธ
จะขึ้นป้องกันแชมป์ด้วยนะคะ
การแข่งขันกีฬาแบบนี้ชิงไหวชิงพริบกันตลอดเวลา
พลาดไม่ได้แม้แต่เสี้ยววินาทีเดียวค่ะ
มันแบบนี้ต้องมาลองสัมผัสด้วยตัวเองค่ะ

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากประเทศสิงคโปร์